แต่อุปสรรคสำคัญที่อยู่กับพวกเขา
ที่จะลงแข่งขันในรายการนี้ก็คืออาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่น

กิจสดาเนี่ยก็ปิดเทอมไปแล้วต้องรอมาเล่นในฟุตซอลลีก
แต่ว่าทางรายของสุวุฒเถื่อนกลางนั้นจะเป็นอย่างไร
ติดตามรายงานได้นะครับจากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
มันแข่งในประเทศไทย ยังไงก็แล้วแต่

หัวใจสำคัญของชลบุรีบลูเวฟมาตลอด

เป็นคีย์แมนที่พาทีมคว้าแชมป์สโมสร

ซึ่งการขาดหายไปของเขาแน่นอนว่า
อาจจะทำให้ทีมต้องส่งผลกระทบ
และตัวเขาเองก็ผิดหวังเช่นกัน
ที่พยายามฟื้นฟูร่างกายแต่สุดท้าย

ให้เพื่อนข้างสนามได้เท่านั้น
ช้างผิดหวังไหมเสียใจไหมที่ไม่ได้เล่นครั้งนี้

แล้วก็ผมได้ก็ได้ทำเต็มที่แล้ว
แต่มันในสุดท้ายมันก็ไม่ทันเวลามันไม่ทันจริงครับ

ที่ปีนี้มันก็เล่นในชลบุรีด้วย

ก็เป็นสโมสรที่ผมเล่นมานาน
ก็อยากจะตอบแทนสโมสร

ก็อยากให้เพื่อนช่วยเล่น

ก็อยากให้สู้เพื่อชนชลบุรีสโมสรของเรา

แล้วก็เอาแชมป์ไว้ที่ประเทศไทยได้ครับ
ผมว่าการขาดช้างมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ
เพราะว่าทีมเราอยู่ด้วยกันด้วยเป็นแบบเป็นจิ๊กซอว์แต่ละส่วน
ที่จะ ทำให้มันเป็นรูปได้ครับ
ก็ต้องมีแต่ละคนมาประกอบรูปร่างกันให้เป็นส่วนสำคัญ

คิดว่าแบบเป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ที่เรา
อาร์ม สุภวุฒิเถื่อนกลาง ศูนย์หน้าตัวความหวังของทีม
คืออีกคนที่ได้รับบาดเจ็บและทำได้เพียงดูเพื่อนซ้อมเท่านั้น
ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้า
แต่การได้เชอร์โนบิลนักกายภาพชาวสเปน
ที่คอยดูแลอาการบาดเจ็บของเจ้าอามอย่างใกล้ชิด
นั่นอาจจะต้องลุ้นอีกครั้งให้เจ้าอาร์มมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับมาช่วยชนบุรีบูเวฟให้ได้
ในอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มแปรบอลเริ่มวิ่งได้กับกับกับกับกับหลักกับกับกลวยครับที่
ที่หมอกายภาพได้จัดไว้ให้ครับ
ก็ความรู้สึกผมผมพร้อมมากครับเพราะว่าที่บอกไว้ครับ
ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญมากๆสำหรับตัวผม
ก็อยากอยากจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ในประเทศไทยสักครั้งหนึ่งครับ
อุปสรรคของชลบุรีบลูเวฟคือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญอีกครั้ง
ว่าพวกเขาจะสามารถก้าวผ่านไปคว้าแชมป์
ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เพราะไม่มีอุปสรรคไหน
จะใหญ่เกินผู้ที่จะประสบความสำเร็จ เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน